แน่นอนว่านี่เมื่อกี้ในระหว่างที่เรารายงานข่าวกันอยู่
ตอนหกโมงเนี่ยใบเตยกับแมนเขาก็ให้สัมภาษณ์
ก็เปิดเผยว่าทั้งหมดวันนี้เขามารับทราบข้อกล่าวหาสาม
ข้อหาเนี่ยนะฮะฐานร่วมกันนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์เป็นเท็จเนี่ย
แมนเรามีเสียงไหมจ๊ะหรืออ่านเอาโอเค

นี่นะฮะอันนี้คือภาพสดเลย ฮะ
ก็คือเสร็จไปแล้วคือแมนก็บอกว่าที่มาก่อนกำหนดเนี่ย
เพราะว่าได้รวบรวมหลักฐานมากพอสมควรแล้ว
แต่มีประเด็นละเอียดก่อนที่จะเพิ่งทราบหลายเรื่อง
มาพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ตอนนี้สบายใจขึ้นแล้ว
และกล่าวสั้นก่อนเดินทางกลับด้วยว่า
ตัวเองกับใบเตยไม่หนีแน่นอนนะฮะ
ด้านทนายความก็บอกว่าได้มาตอบข้อสักถามที่พนักงานสอบสวนสงสัย
ซึ่งรายละเอียดอยู่ในสำนวนแต่ทุกอย่างเป็นไปตามกฎหมาย
ตอบไม่ได้ว่าเป็นประเด็นเส้นทางทางการเงินหรือเปล่านะฮะ
ยืนยันว่าลูกความเป็นผู้บริสุทธิ์
อันนี้คือรายงานสดจริงๆหลังจากที่มีการแถลงข่าวขึ้นมานะฮะ
แล้วก็ทางวันนี้ก็ได้มีการเปิดเผยหนังสือคำชี้แจงของกระทิงแล้วนะฮะ
ที่ยื่นถึงอายุรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
วันนี้กระทิงขุนนรงค์ดารานักแสดงในสังกัดช่อง สาม
เนี่ยเขาก็ยื่นหนังสือต่อกระทรวงยุติธรรมเนี่ยนะฮะ
แล้วก็นายอภิรักษ์โกธิตามที่เป็นข่าว
รวมถึงไม่มีนิติสัมพันธ์และความเกี่ยวข้องใด
รวมไม่ได้กับการบริหารจัดการหรือดำเนินการชักชวนบุคคลประชาชนนะฮะ
สาธารณชนเข้ามาร่วมลงทุนกับแชร์ลูกโซ่ดังกล่าว
ข้าพเจ้าที่มีรายงานว่าเกี่ยวข้องกับคดีไม่เป็นความจริง
ข้าพเจ้ามอบหมายให้ตัวเองผู้รับมอบอำนาจเนี่ยนะฮะเข้าแจ้งความและลงบันทึกประจำวันเอาไว้กับตำรวจเรียบร้อยแล้ว
ข้าพเจ้ายินดีให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่รัฐอย่างเต็มที่เพื่อยืนยันความถูกต้องในเรื่องดังกล่าว
สดใหม่ให้เยอะ